เปิดซิงเกิลใหม่ครับ ใช่ครับ เป็น Meet and Greet เบาๆ
นะครับเราก็ก็เน้นเอ่อเปิดเปิดตัวเพลงซิงเกิลที่สองนะครับ เป็นเพลงแบบ ฮะ อ๋อ เป็นเพลงก็เปิดตัวซิงเกิลที่สองครับ เฟซมองกลางนิดนึงนะคะ
ชื่อว่าเพลง This is Love นี่แหละคือความรักครับ
เพลงนี้นะครับก็คือเล่าถึงเหมือนกับว่าเป็นการขอบคุณนะ

จากการที่จะแต่งเพลงมาฝากพวกเขาอะครับ
วันนี้เป็นงานที่ร้องครั้งแรกเปิดตัวครั้งแรกเลยครับ
หนึ่งปีแล้วสำหรับพี่เป๊กกับนุชเชษเป็นยังไงบ้างเวลาผ่านไปเร็วไหมคะ
จริงยังไม่ถึงปีนะครับเกือบปีประมาณ แปดถึงเก้า เดือนครับ
ก็ทุกวันมีความสุขมาก ๆ เลยครับ
แบบว่าทุกวัน happy แฟนๆก็ยังให้การต้อนรับ
แล้วก็เชียร์อยู่ทุกวันเจอกันในโซเชียลในเน็ตทุกวันอะไรอะครับ ถือว่าเป็นมิตร
เป็นจริง ๆ แล้วมันเป็นเอ่อเคยมีครั้งหนึ่งแล้วตอนเปิดเพลงแรกอะครับ
โทษที่เอาแต่ใจ อันนี้เป็นเหมือนเปิดซิงเกิลที่สองอะครับ
ถือว่าวันนี้ก็มาเยอะเหมือนกัน ห้าร้อย กว่าคน
ใช่ครับ ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่ามันสถานที่
ด้วยสถานที่อะไรครับ ก็มันได้แค่แค่นี้จริงๆ
ก็อยากจะจัดให้ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ให้ทุกคนได้เข้ามาใกล้ชิด
แต่ว่ามันทำไม่ได้ครับ ข้างนอกยังมีรอยอีกใช่ไหมครับ ข้างนอกยังมีรออีกนะ
ก็เดี๋ยวคงจะออกไปทักทายอะครับ พูดถึงแฟนๆที่น่ารักหน่อยเวลาไปคอนเสิร์ตอะไรเนี่ยนอกจากดูแลเป๊กแล้วยังดูแลศิลปินคนอื่นๆด้วย ใช่ครับก็อย่างที่บอกนะครับคือแฟน
อะไรเงี้ยเขาก็จะมีกองข้าวสวัสดิการ
จากเรือนนู้นเรือนนี้อะไรอย่างเงี้ยเอามาให้ทีมงาน
เอามาฝากศิลปินทุกคนที่ร่วมแสดงกับพวกเราด้วยก็
คนทั้งงานก็คือ เลี้ยงทั้งงานเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ คือเขาจะน่ารัก แต่ปลื้มใจแทนไหมคะแฟนๆแบบว่า ปลื้มใจครับ
เพราะเดินไปทางไหนทุกคนก็บอกอร่อยมากพี่เป๊กอิ่มจังเลยขอบคุณนะครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบโอ้จริงๆก็เป็นของนุชก็ต้องขอบคุณนุช

สิ่งที่มีความหมายที่สุดตอนนี้สำหรับเป๊กอะคือคืออะไร เป็นแฟนๆหรือเป็นเพลงใหม่
ก็สิ่งที่มีความหมายที่สุดก็จริงๆตอนนี้แฟนๆเนี่ยนะครับ
คือเป็นเอ่อเป็นอะไรที่สำคัญกับเบคมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้ผมอยากจะร้องเพลงต่อนะครับ
ออกมาครับ เป๊กคาดหวังยังไงกับเพลงนี้บ้าง
หวังยังไงหรอครับ จริง ๆ แล้วผมก็อยากจะทำออกมาเพื่อเป็นการขอบคุณแฟน ๆ มากกว่า

เป็นเพลงที่แบบไม่ต้องติดชาร์ตก็ได้ แต่แค่สื่อสื่อสารว่าเราอยากจะขอบคุณเขา
และที่สำคัญเพลงนี้ความพิเศษคือ เอ่อผมได้คุยกับทาง choreographer ครับพี่วิทย์อะครับ
คือผมมีความในใจแบบว่าอยากจะบอกแฟนๆ ที่ไม่สามารถจะได้ยิน อ่าได้ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงใช่
เพราะว่าผมเคยเจอแฟนเหล่านั้นเยอะเหมือนกัน
เขาก็เข้ามาพูดคุยกับเราด้วยท่าทางอะไรอย่างนี้
แล้วผมก็สามารถสื่อสารได้ว่าเหมือนสัมผัสได้ว่าเขาแบบ รักเรานะ
เขาแบบอยากให้กำลังใจเรานะเขาคิดถึงเรานะ
วันนี้ผมมีโอกาสที่จะบอกรักเขาได้ ผมก็เลยทำท่าเต้นที่สอดคล้องเป็นแบบ
เป็นเสียง เป็นแบบว่าอะไรเป็นภาษามือเป็นใช่ครับ
แต่ว่าก็ยังทำได้ไม่ค่อยค่อยเก่งเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยครับ
เดี๋ยวจะไปฝึกซ้อมให้ดีกว่านี้ เพราะว่าเพิ่งซ้อมได้วันเดียวครับ ความพิเศษของเพลงนี้ที่ทำออกมา ครับ
ผมก็เป็นเป็นความพิเศษที่ว่าอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นนุชนุชาแฟนๆทั่วโลกที่อยู่ต่างประเทศ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ จะ ได้ยินหรือไม่ได้ยินหรือว่ายังไงก็ตาม
ผมก็อยากจะบอกขอบคุณจากเพลงนี้แหละครับ
แต่ก็ร้องกันได้แล้วเนาะเมื่อกี้นี้เห็นร้องตาม
เพราะว่า ผมเป็น คนชอบแบบว่าไปตามคอนเสิร์ตแล้วเก็บไม่อยู่ชอบแอบร้องให้ฟังก่อน นิดร้องกันได้เก่งมากอ๋อ

วันนี้ก็เลยมีซีนซึ้งบนเวทีนิดนึง ใช่ครับเพราะว่าพอเวลาเราร้องไปแล้วเราเห็น
เราเรานึกถึงคนคนนั้นที่เขาเคยเข้ามาแบบ เข้ามาแบบว่า
อย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ตื้นตัน
นะครับก็ก็ตอนนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนที่เอ่อทำให้ผมนี่
ได้มายืนจุดนี้นะครับ ก็ อยากจะบอกว่า ขอบคุณมากๆ
แล้วก็รักทุกคนมากๆนะครับก็ ขอให้เป็นกำลังใจอย่างนี้กัน
ยังไงฝากพี่ๆติดตามด้วยครับ
ข่าวสารเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่ายังไงอะไรเงี้ยตอนนี้

ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมความพร้อมเลยครับ

ก็คือเดี๋ยวปีหน้าคิวออกมาแล้วครับ
ว่าจริงๆหลังจากเดือนมกราคม

แล้วก็เทคิวไปเพื่อไปซ้อมคอนเสิร์ตครับ
ก็ไม่ได้รับงานเยอะเอาไปซ้อมคอนเสิร์ต
ตอนนี้ยังยังมีคิวเก่าๆที่ค้างคาอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แฟนๆเหมือนอยากให้สถานที่แบบใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ
เต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดจริง ๆ ทุกคนก็อยากให้แบบว่ามัน

มีแน่นอนครับก็ตอนนี้ เปิดตัวอยู่ที่รอบเดียวก่อนครับ
ก็ยังไม่ไม่ไม่แน่ใจว่ามันจะคนดูเยอะแค่ไหน
เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีคนจองเยอะหรืออะไรก็เดี๋ยวคงเพิ่มรอบแน่นอน
แต่อย่างงานเราเยอะๆต้องซ้อมคอนเสิร์ตด้วยสุขภาพเราโอเคใช่ไหมคะ สุขภาพโอเคครับ
ก็มีไม่โอเคบ้าง
ตามแบบว่า บางวันที่นอนน้อย
เช่นเมื่อวานกลับจากบิ๊กเมาน์เทนโชว์เสร็จตอนตีสามแล้ว
ผมก็ต้องนั่งรถกลับมาเลยเพื่อมาซ้อมเต้น วันเมื่อวาน

ก็จะมีอาการป่วยนิดนึงครับแบบนอนน้อยเสียงก็จะแหบแล้วก็เป็นภูมิแพ้อะไรเงี้ยครับ

ครับ บรรยากาศงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ

ก็คือได้ทำทุกอย่างอย่างที่อยากทำนะครับ
ได้ร้องเพลงที่อยากร้องเพลงแล้วก็ได้ขอบคุณคนที่อยากขอบคุณ
แต่ไม่เคยรู้ว่าจะขอบคุณยังไง
วันนี้รู้สึกว่าแบบขอบคุณมากแล้วก็แบบ
อย่างเงี้ยครับ อาค่ะแบบว่าเหมือนงานเยอะแบบนี้ค่ะเราแบบว่าต้องเตรียมตัวหรือแบบวางตัวไงบ้างเพราะหลายคนจะมองว่าเหมือนเข้าถึงยากหรือแบบมีการรักษาความปลอดภัยอะไรเยอะขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ยังไ
นะครับ เหมือนแบบว่าคิวงานเราเยอะขึ้นเราเราจัดแจง อะไรยังไงบ้าง อ๋อจัดแจงอะไรบ้างเหรอครับ
คิวงานเยอะขึ้นจัดแจงไรบ้าง
ก็ทุกอย่างมันก็อาจจะต้องต้องขอความช่วยเหลือจาก พี่ๆแม่นมผู้จัดการ
ว่าแบบช่วย manage ต่างเรื่องต่างๆให้ผมอะไรครับบางทีก็อาจจะทำเองได้ไม่หมดนะครับ

เห็นช่วงนี้คนเดินตามเบคเยอะขึ้น ทีมงานเพิ่มมากขึ้นหรือมี
ดูแลความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย

ก็จะมีดูแลความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาก็อาจจะเอ่อมาตามหน้า

แอบกังวลไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีข่าวไม่ดีของเราออกไปอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้แบบหลาย ๆ คนเข้าใจผิดหรือเปล่า ก็จ

ทุกคนมันต้องมีข่าวไม่ดีอยู่แล้ว

แต่ว่าคือแล้วแต่ทุกคนจะยอมรับ
หรือว่าไม่เอ่อรับได้หรือรับไม่ได้

แต่ว่าผมก็ไม่ได้แคร์อะไรเลยครับ
กลัวไหมพอคนมาห้อมล้อมเราอย่างนี้
กลัวว่าจะคนแบบว่าเข้าถึงยาก กลัวคนไม่

ผมเป็นคนเข้าเข้าไปหาเขาก่อนด้วยซ้ำ

ผมจะเดินไปหาแฟนๆรอบๆร้าน

ไม่น่าจะมีเรื่องของแบบเข้าถึงยากอะไร

ค่ะแล้วเป็นไงกับการที่วันนี้ได้เจอเป๊กกับเป๊กคู่กัน เป๊กกับเป๊กคู่
เป็นอะไรที่โหเพื่อน ทำงานด้วยกัน

ก็ก็ต้องแสดงความดีใจด้วยกับ
เพื่อนเปรมนะครับเพิ่งจะผ่านการวิวาห์ด้วยนะครับ
ผมก็ไปร่วมงานมาด้วยเหมือนกันโชว์หนึ่งเพลง
เห็นบนเวทีแซวกันไปแซวกันมาเรื่องสับปะรดนี่มันยังไงครับ
เรื่องสับปะรดเป็นเรื่องสับปะรดเอ่อเกี่ยวกับ

แล้ว มันตุงอะครับ เราก็เลยเอา เราก็เลยใช่ครับ

ของดีที่นุชชอบ ชอบรับ ประทาน หลายคนเลย จับตามองนิดนึง
ใช่ครับ สับปะรด ภูแลครับ มีเขินมีอะไร

แซวว่าสับปะรดไม่เขินเท่าไหร่

เค
มีนุชเคืองไหมคะที่เอาสับปะรดมาแปะอย่างนี้?
มีนุษย์เคืองเห็นนุษย์บอกว่าใครก็ได้ช่วยเอาออกที
แต่ไม่แน่ใจว่าเอาออกได้หรือเปล่า
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่ได้คิดอะครับไม่
บางทีผมนั่งอ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นดราม่าผมก็เลยเอาสับปะรดมาวางไว้ตรงกลาง
เพราะว่าทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ แต่มา ผมก็เลยเอาสับปะรดมาบังไว้แค่นั้นเองครับ
มันก็เลยเป็นของดีขึ้นชื่อครับ ก็เลยแจกสับปะรดไปเลยครับผม ก็เลยแจกสับปะรด